ตัวเลขผู้ป่วยใหม่วันนี้ สาม หลักเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ทำให้ผู้ป่วยยืนยันสะสม สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย หายป่วยไป แปดร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ แล้วก็
เสียชีวิตในวันนี้คือ สามสิบ ราย วันนี้เราได้ประ
เป็นให้โควิดเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วนะครับ ในที่ประชุมเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ขอให้ทุกคนได้ไปฟังในเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐมาตรการต่างๆที่ออกมานะครับ ในช่วงที่มีโควิดนี้
อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเหมากันทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ก็
รับไม่ไหวนะครับงบประมาณที่เรามีอยู่ก็จำกัด

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีคนได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะแล้วก็คำถามเข้ามาเยอะนะคะ ในส่วนของการแถลงข่าวของรัฐบาลเองนะคะก็เพิ่งจะมีการแถลงข่าวไปนะคะแล้วก็ณตอนนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังก็ยังให้รายละเอียดกับพี่น้องนักข่าวต่อนะคะในส่วนของคำถามค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่เห็น
รายการเราไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันใดก็แล้วแต่ที่ฝากคำถามมาเดี๋ยวจะพยายามถามให้เท่าที่ถามได้นะคะแต่จริงๆแล้วบางบางคำถามเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีคำตอบอยู่ในการให้ข้อมูลก่อนหน้านี้มาบางส่วนอยู่แล้วซึ่งเราอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าก็มีการตอบคำถามไปอยู่มากพอสมควรเราพอจะเห็นวิธีการ

ได้โทรไปถามทางธนาคารเขาอะค่ะ ก็บอกว่าลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วอะค่ะ ค่ะอ่า คือคือ ในคือที่เราดูทางเราเราลงทางมือถือใช้มือถือใช่ไหมคะ อ่าตอนที่เราลงผ่านมือถือของเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นให้ว่าเราลงทะเบียนสำเร็จแล้วคือจนเราต้องโทรไปถามธนาคารเองใช่ไหมคะ แล้วก็ปรากฏว่าก็คือ ได้ได้รับแล้วได้รับแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ การลงทะเบียนของ
จูนแล้วใช่ไหมคะ อ่าแต่ประเด็นคือว่าเอ้าแล้วทำไมหน้าจอหนูมันยังไม่บอกว่าหนูลงได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหม มันลำบากลำบนหน่อยใช่ไหมคะจูน เออแล้วแล้วเพื่อนฝูงที่ขายด้วยกันใกล้ๆมีคนลงทะเบียนกันเยอะไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลำบากมากเลยค่ะ เยอะอยู่ค่ะ ก็หลายร้านอยู่ค่ะ แล้วแล้วแต่ละคน จ้ะแล้วแต่ละคนเจอ
ญหาเหมือนจูนไหมคะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ใช่ค่ะ บางคนก็ลงสำเร็จบางคนก็ลงไม่สำเร็จ แบบเดียวกันเลยเหรอ อ๋อ อ่า ก็ต้องขออภัยแทนกันไว้ด้วยจริงๆแทนก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเนาะแต่ขออภัยแทนไปด้วยก่อนนะคะอ้าวทีนี้พอกระทั่งวันนี้ค่ะวันนี้วันแรกจูนได้ยังคะ ยังไม่ได้เลยค่ะ แล้วมีเราเราไม่ได้อยู่กลุ่มที่ยังได้รับการตรวจสอบใช่ไหมคือเราเรายังไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวมาเลยใช่ไหม
คะ ใช่ค่ะเข้าไปเช็คสถานะแล้วค่ะเขาบอกว่ารอตรวจสอบ ยังไงนะจูนยังไงนะ เข้าไปเช็คสถานะการลงทะเบียนนะคะ เออเขาบอกว่าขึ้นรอตรวจสอบอะค่ะ แล้วว่ายังไงคะ อ๋อ รอ
รอตรวจสอบกันหลายคนไหมเพื่อนนะคะของวันนี้หรือมีบางคนได้แล้วหรือยังคะ
ยังไม่มีใครได้เลยค่ะ อ่าที่ลงไปเนี่ยลงอาชีพเดียวกันหมดไหมคะคุณจูน
ใช่ค่ะค้าขาย ใช้ค้าขายเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วเพื่อนเพื่อนอันนี้พี่ฝนถามนิดนึงคือเวลาเราลงค้าขายเนี่ย ใช่ค่ะ
ตอนที่เราลงทะเบียนกันเนี่ยนั่งลงอยู่พร้อมพร้อมกันไหม ไม่พร้อมค่ะ อ๋อก็คือต่างคนต่างลงเนาะ
อ่า ทีนี้ที่บอกเพื่อนๆที่เป็นเป็นคนค้าขายเหมือนกันเนี่ยร้านก็จะเป็นร้านรายย่อยใช่ค่ะ
ลายเล็กเหมือนเหมือนกันไหมคะ มีมีมีแวดวงที่เรารู้จักคนไหนไหมที่เป็นแม่ค้าแต่แบบ ค่ะ
มีฐานะหน่อยร้านมั่นคงหน่อยยังขายได้อยู่ยังไม่ค่อยลำบากมีไหมคะ
อืมไม่ทราบเลยค่ะ อ่าแต่ว่าเท่าที่ของเรานี่ร้านในลักษณะขนาดเดียวกันหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าแล้ววันนี้เนี่ยของจูนยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มีอะไรขยับ
เป็นสถานะที่รอการตรวจสอบอยู่ใช่ไหมคะ อ่าแล้วคุยกันว่ายังไงบ้างคะ ใช่ค่ะ
สำหรับเพื่อนฝูงที่ลงทะเบียนกันไปของคนส่วนใหญ่รอตรวจสอบเหมือนกันไหม
เราตรวจสอบเหมือนกันค่ะ อ่าแล้ว เอาตลาดใกล้ใกล้ที่ไม่ใช่ตลาดเราอะ
มีไหมคะที่แบบเขาได้แล้วมีคุยกันบ้างไหมคะ ไม่ทราบเลยค่ะ
อ่าแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะจูนเล่าความลำบากให้ฟังหน่อยค่ะ
คือผลกระทบก็ยอดขายน้อยลงมากเลยค่ะ ปกติขายช่วงพนักงานพักเที่ยงอะค่ะ อ่า
อืม คือตอนนี้บางโรงงานก็ปิดพนักงานก็ออกมาไม่ได้ค่ะ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ตั้งโต๊ะรับประทานไม่ได้ด้วยค่ะ อ๋อของจูนขายขายอะไรบ้างคะ
ขายผัดไทยค่ะ อ่าคือเมื่อก่อนเราเป็นร้านที่มีโต๊ะนั่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าแต่และแต่ว่าเอาล่ะถึงแม้โต๊ะหลายโต๊ะไหมคะจูนร้านจูน
มันเป็นโต๊ะส่วนรวมของตลาดอะค่ะ อ่าทีนี้พอมันไม่มีโต๊ะนั่งกินแล้วเนี่ย
แล้วก็บวกเข้าไปคือซ้ำเข้าไปกับว่าบางโรงงานปิดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เขาคือปิดนี่คือปิดเลยใช่ไหมไม่ได้แบบว่าแบ่งพนักงานกันมา
วันนี้มาครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงค่อยสลับกันมา
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ เขาไม่ให้พนักงานออกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเขามาทำงานแต่ไม่ให้ออกมาหรือว่าเขาเขาหยุดงานด้วยคะ
มีบางโรงงานก็มาทำงานค่ะแต่คือไม่ให้พนักงานออกมา
แล้วเขากินที่ไหนกันนะคะ น่าจะในโรงงานอะ
เขา คือที่ไม่ให้ออกมาคือไม่ให้ออกมาซื้อด้วยเหรอ ใช่ค่ะ
เอาทำไมล่ะจ๊ะ น่าจะเป็นผลกระทบเป็นโควิดอะค่ะ
หมายถึงว่าอ่าอ่าอ่าอ่า ทางโรงงานน่าจะกลัว
เหมือนกับชุมชนอย่างนี้ใช่ไหมเขาอาจจะมองอย่างนี้มั้ง
ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ ลูกค้าของจูนตอนนี้เป็นใครเป็นหลักคะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากตอนนี้ก็เป็น ลูกค้าทั่วไปอะค่ะ อ่า
เหมือนกับมามาจากบ้านมาซื้ออย่างเงี้เนอะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่จริงแล้วรายได้หลักของจูนมาจากคนทำงานถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นน่าจะหวังหวังช่วงเที่ยงเป็นหลักใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วจูนจูนแก้ปัญหาของตัวเองยังไงคะขายออนไลน์หรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ขายเลยค่ะ คือจูนไม่ได้เข้าเหมือนกับอะไร
เขาจะมีแอปอะไรให้ร้านนู้นร้านนี้เข้าของจูนไม่ได้เข้าเลยใช่ไหมจ๊
ใช่ค่ะ อ่าแล้วจูนเห็นลูกค้าเปลี่ยนเป็นแบบให้พี่แกร็บ
ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรบ้างนะคะขออภัยเอ่ยไม่หมดทุกยี่ห้อ
มีมีให้คนมามาซื้อแล้วก็แบบเอาไปกินที่บ้านแทนไหม
มีมีมาซื้อกลับบ้านอะ อ่าอ่าอ่าจูนตอนนี้นะคะเท่าเท่าที่จูนคุยคุยกันแบบ
จริงมันก็ลำบากกันหมดนะอย่างพี่ได้เงินเดือนนี่ก็ตุ้มต่อม
ไม่รู้จะโดนอีท่าไหนเมื่อไหร่เหมือนกันเนาะ เนาะจูนแต่ทีนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเท่าที่คุยกันเพื่อนฝูงไม่ใช่เฉพาะที่เป็นคุณแม่ค้าเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าทั่วไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
มันพอจะทนกันไหวอีกสักกี่เดือนคะที่แบบมันมันไม่น่าจะไหวแล้วอะ
คือเขาก็บ่นกันทุกคนนะคะ อืมแต่ตอนนี้ถ้าถ้าจะขายได้หน่อย
ก็ต้องเป็นอาหารละมั้งจูนค่ะใช่ไหม ขายได้มากกว่าอย่างอื่นแล้วมั้ง
พอขายได้ค่ะบางก็ต้องมาขายทุกวันค่ะบางวันหยุดก็ต้องเสียค่าที่
อ่าแล้วแล้วตลาดเขาลดให้ไหมคะจูน ลดค่ะลด
อ่าเขาลดค่าเช่าให้เยอะไหม ลดไปครึ่งหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วเราเคยเจอเจ้าของตลาดหรือว่าหรือว่าเอ่อ
ลูกน้องของเจ้าของตลาดเขาเดินมาคุยอะไรบ้างไหม ก็เจอบ้างค่ะ เขา
ตัวตัวเขาอะตัวเจ้าของตลาดอะหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของตลาดเขาบ่นบ้างไหมคะ

เขาไม่ค่ะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ค่ะ อ่าจูนค่ะพี่ขวัญถามแบบนี้
ถ้าสมมุติคือตอนนี้ของจูนและเพื่อนรอการตรวจสอบอยู่นะ
แต่ว่าถ้าสมมุติได้มาเนี่ยจูรู้แล้วใช่ไหมคะ
ว่าจากเดิมมันสามเดือนมันเปลี่ยนเป็นหกเดือนเขาเพิ่มให้เป็นหกเดือนแล้ว
นะคะ อ่า ที่ได้มาเนี่ย จูนว่าจูนจะเอาไปใช้อะไรบ้าง
ก็มาใช้จ่ายลงทุนขายของค่ะ อืมอืมของจูนนี่ขอโทษนะคะ
ขออนุญาตถามคำถามส่วนตัวหน่อยเป็นเป็นเช่าบ้านอยู่ไหมคะ
อันนี้เป็นหนูอยู่บ้านกับป้าค่ะ อ๋ออ่าเพราะฉะนั้นของเราส่วนใหญ่
ถ้าได้มาเราก็เอามาลงทุนทำมาหากินต่อใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
จูนว่าพอไหมห้าพันหกเดือนเนี่ยค่ะ น่าจะช่วยช่วยได้เยอะค่ะ
ช่วยได้เยอะเนอะ จริงจริงแหมก็อยากให้ได้กันทั่วหน้านะคะ
แต่ว่าไหนได้คุยกับจูนก็ขอให้จูนได้ก็แล้วกันเนาะ
จูนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะคือมันมีคำถามอยู่หลายแบบทีเดียวนะคะ
ในแง่ของเรื่องของการเลือกอาชีพนะคะว่าใครมีสิทธิ์จะได้
ใครที่สิทธิ์ไม่เข้าแต่ว่าทราบจริงที่เราเราได้เห็นแบบการแสดงออกมา
เราก็ทราบดีนะคะว่าบางทีการนิยามแบบนี้เนี่ยพอมันลงไปจับในภาวะจริงเนี่ย
มันมันมีคำถามเยอะนะคะเช่นเอาทำไมอายุเท่านี้ถึงไม่ได้
เอาทำไมยังมีสภาพนักเรียนนักศึกษาแต่ว่าหาเงินเองทำไมถึงไม่ได้นะคะ
เอาแล้วถ้าเป็นผู้ประกอบการก็จริงแต่ว่าเป็นผู้ประกอบการรายไม่ใหญ่มาก
ยังพอไปได้แล้วก็ยังจ้างลูกจ้างเท่ากับลูกจ้างของร้านเหล่านั้น
ก็จะไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้ไหมคือมันมีหลายแบบที่จะคิดนะคะ
เดี๋ยวจะพยายามรวบรวมคำถามซึ่งอย่างที่บอกไป
คุณผู้ชมบางบางคำถามเนี่ย การแถลงข่าวหรือการให้ข่าวเนี่ย
ตอบคำถามไปแล้วแต่ว่าเอาล่ะความรู้สึกเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถแสดงออกมาได้
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาได้คุยกับกระทรวงการคลังสักครู่ค่ะ

เราอยู่ในสายกันกับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ สำนักนายก สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ปฏิบัติงานกระทรวงการคลังนะคะดรชันกฤษเดชวิทักษ์นะคะ
ผู้ช่วยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะท่านคะจะมีคำถามอยู่หลายคำถามที่เรียนทราบว่าก็คงจะพูดหลายรอบแล้ว
แต่ว่าดิฉันก็ยังจะถามอยู่นะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเข้าใจ วิธีการ จัดนโยบายออกมา
เข้าใจในหลักการเข้าใจในเกณฑ์แต่ฉันก็ยังจะถามบางอย่างซ้ำอยู่นะคะ
ด้วยความยินดีครับ ค่ะดรชันกฤษดิฉันเริ่มแบบนี้ค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนเลยกลับไปที่พื้นฐานก่อนเลยค่ะว่าการให้แบบรายบุคคลกับการให้แบบครัวเรือน
ทำไมเราเลือกให้เป็นรายบุคคลแทนคะ ครับเอ่อก่อนอื่นผมขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับ
เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเกิดความสับสนนะครับ โครงการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ค่ะ
หรือว่า ห้าพัน บาทเยียวยาเป็นระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเกิดมาเพราะอะไรค่ะ
พวกเราจำกันได้นะครับพอพิษโควิดเริ่มส่งผลกระทบกับสภาพความเป็นอยู่นะครับ
เรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชน ก็จะสังเกตนะครับว่ามีประกาศจากทางราชการนะครับ
ว่าขอปิดเมืองขอปิดจังหวัด นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการปิดเมืองปิดจังหวัด ค่ะ
ก็จะส่งผลกระทบนะครับมายังผู้ประกอบการนะครับ ธุรกิจทั้งหลายนะครับ
สถานบันเทิงสถานบริการทุกหมวดเลยนะครับ ว่าขอให้ปิดธุรกิจด้วยนะครับนะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นความหมายของการปิดเมืองปิดจังหวัดที่ผ่านมานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ขยายของเชื้อไวรัสค่ะ
เอาละครับคำถามเกิดมาทันทีครับ ช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราจำความกันได้นะครับ
พี่น้องประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะที่ มีอาชีพนะครับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ
รวมถึงสถานประกอบการต่างๆ สถานการให้บริการต่างๆ สถานบันเทิงต่างๆ ที่ต้องปิดกิจการลง
พี่น้องนะครับที่ทำงานอยู่ตามสถานที่แห่งนั้นทำอย่างไร เขาไม่มีเงินเดือนทันทีถูกไหมครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม คือถูกดีไซน์ออกมาเพื่อช่วยเหลือเยียวยานะครับ
กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นที่มีผลกระทบในการปิดสถานประกอบการเห็น ภาพนะครับนะ ค่ะ
เอาล่ะก็ หลักๆแล้วเนี่ยที่จะมาเยียวยาเนี่ยนะครับก็คือมีอยู่สามกลุ่มหลักนะครับค่ะ
กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่ประกันตนในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบเก้า คืออะไรครับคุณจอมขวัญครับ
คือการที่ในอดีตเขาอาจจะเป็นพนักงานนะครับสถานประกอบการห้างร้านนะครับบริษัทนะครับ
แล้วก็มีการสมัครประกันสังคมไว้ แต่ว่าท้ายสุดเขาได้ลาออกมา แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการ ค่ะ
แต่เขาเนี่ยยังอยากรักษาสิทธิ์ในเรื่องของประกันสังคมนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ยังจ่ายเงินเข้าระบบประกันสังคมต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
นี่คือมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ คือมาตราเอ่อคือกลุ่มบุคคลที่สองที่จะได้รับการเยียวยา มาตรา สี่สิบ คืออะไร ค่ะ ค่ะ
ก็คือผู้ประกอบการนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางสวัสดิการสังคม เพราะฉะนั้นเขาก็ตัดสินใจที่จะจ่ายเงินเข้าระบบนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะค
ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมหลักๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ผู้ที่มีอาชีพรับจ้างนะครับ ค้าขายหาบเร่แผงลอย
รวมถึงสี่อาชีพที่พวกเรามีการพูดกันไว้เยอะนะครับก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์มัคคุเทศก์แล้วก็ผู้ค้าสลากลอตเตอรี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงให้เป็นรายบุคคลเพราะว่าเราเราตีความจากการได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดไม่
ไม่ใช่วิธีคิดในแง่ของครัวเรือนถูกไหมคะคือจากตัวบุคคลที่ประกอบอาชีพเลย

ทีนี้ไหนคำถามถึงจำนวนเดือนแล้วค่ะตอนแรกสามเดือนทำไมขยายเป็นหกเดือน
แทนที่จะขยายจำนวนคนแล้วก็ได้สามเดือนเท่าเดิมคือสามเดือนเท่าเดิมใช่ไหมคะ
แต่ว่าคนได้จำนวนเยอะขึ้นทำไมให้คนจำนวนเดิมได้เงินเยอะขึ้นไปอีกคะ
โอเคเอ่อเป็นเพราะว่าทางรัฐบาลผ่านทางกระทรวงการคลังนะครับได้พิจารณานะครับว่าในการที่จะมอบสามเดือนตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ
ประเด็นตอนนี้เนี่ยความท้าทายเรายังตอบไม่ได้เลยว่าโควิดนะครับจะยืดเยื้อนานขนาดไหน
คิดว่าในช่วงระยะเวลาสั้น หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยถ้าเกิดสามารถเคลียร์จบได้ก็จะดีไป
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะยืดเยื้อยาวนานกว่านั้น เป็น สาม เดือนเป็น หก เดือน
ครับนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการที่เรายืดขยายเวลาตรงจุดนี้จากสามเดือนมาเป็นหกเดือนเนี่ย
เพื่อต้องการให้มั่นใจว่ากลุ่มคนตรงจุดนี้นะครับจะมี รายรับนะครับคงที่ประจำนะครับอย่างน้อย ห้าพัน บาทนะครับ
เป็นระยะเวลาหกเดือนให้เขาเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวเขาเองขึ้นมาได้
ค่อนข้างมั่นใจว่าสถานการณ์ในประเทศไทย หก เดือนตรงจุดนี้ พวกเขาสามารถที่จะอยู่ได้และสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้
แล้วก็สามารถมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศได้ต่อไปครับ
ทีนี้ค่ะในส่วนของที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ช่วยบอกเนี่ยนะคะว่าคือดูจากผลกระทบจากโควิด
ทีนี้เวลาเราดูจากจากคนที่เป็นลูกจ้างก่อนอะสมมุติเราดูจากคนที่เป็นลูกจ้างเขาจะเข้าเกณฑ์เนี่ยคือแปลว่าบริษัทห้างร้านนายจ้างต้องปิดกิจการ

ปิดชั่วคราวก็นับครับ ถ้าเกิดเป็นสถานประกอบการที่ทางหน่วยหน่วยงานราชการขอความร่วมมือให้ปิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นระยะยาวนะครับตรงนี้เนี่ยทางสวัสดิการ ทางประกันสังคมจะเข้ามาดูแลทันทีครับ
ซึ่งซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ได้เข้าสิทธิ์นี้แต่ไปเข้าประกันสังคมเหรอคะ
คือถ้าเกิดเขามีการจ่ายประกันสังคมต้องต้องต้องแยกนะครับ เป็นกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เป็นพนักงานลูกจ้าง และจ่ายประกันสังคมอยู่
และถ้าเกิดทางหน่วยงานราชการระงับนะครับไม่ให้ดำเนินธุรกิจนะครับในช่วงระยะสั้นหรือยาวก็แล้วแต่ประกันสังคมจะเข้ามาเยียวยาทันทีนะครับตรง คนกลุ่มนี้อย่างแน่นอน อืม อ่า
กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่ได้ประกันสังคมละนะครับนะไม่ได้อยู่ในระบบละนะฮะก็จะมาได้รับสิทธิ์ไอ้ ห้าพัน บาทเนี่ยเป็นระยะเวลาหกเดือนครับ อ่า
มไปรับในส่วนของประกันสังคมถูกไหมคะ อ่าแต่ทีนี้ถ้าปิดกิจการคือเท่ากับว่าเขาตกงานจากโควิดเนี่ยจะมารับในส่วนนี้ล่ะ ถูกต้องครับ มารับในส่วนนี้เหรอครับตรงตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมามาสมัครเข้ามาตรการเราไม่ทิ้ง

ซึ่งความหมายของฉันคือว่ามีสิทธิ์ในการสมัคร

ทีนี้ค่ะเวลาคัดกรองพอวันแรกพอวันแรกออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คำถามเต็มไปหมดเลยค่ะก่อนที่ฉันจะถามต่อไป
ฉันถามผู้ช่วยก่อนว่าอยากจะพูดอะไรเองก่อนไหม
ว่าเสียงสะท้อนต้องไปที่กระทรวงการคลังนะมากกว่ามาที่สื่อมวลชนซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
คือกระทรวงการคลังอยากชี้แจงเรื่องอะไรก่อนไหมคะ
เอาเป็นว่าผมให้ความสบายใจนะครับ กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ว่า ท่านรัฐมนตรีอุตมะสาวนายนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
มีเจตนาที่แน่วแน่ว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนทุกๆคน
ที่ได้รับที่กำลังได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน นะครับ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาหกเดือน
รวมถึงพี่น้องประชาชนคนอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ใด
ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาใด
ทางกระทรวงการคลังกำลังจะมีชุดมาตรการในการช่วยเหลือและเยียวยา
ในชุดมาตรการที่สามออกมาในเร็ววันนี้ นะครับ
ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้นี่เองนะครับ
ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะเพิ่งจะนำเสนอพรกกู้เงินฉุกเฉินหนึ่งล้านล้าน
ในนามของกระทรวงการคลังออกมานะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับพี่น้องทุกทุกคนสบายใจได้นะครับ
รัฐบาลผ่านทางกระทรวงการคลังไม่ทิ้งพวกท่านอย่างแน่นอน
ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ในภายภาคหน้าในเร็ววันนี้ครับ
ได้เท่ากันไหมคะคือได้บรรทัศน์สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายได้เท่ากันไหมคะ
อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมขออนุญาตชี้แจงในรายละเอียดอย่างนี้ละกันนะครับ
ถึงพรกกู้เงินฉุกเฉิน หนึ่งล้านล้านที่เมื่อวานทางกระทรวงการคลัง
ได้รับการพิจารณาอนุมัติผ่านคอรมอมานะครับ
จะถูกแบ่งเป็นสองก้อนย่อยนะครับ ก้อนแรกนี้เนี่ยหกแสนล้าน นะครับ
จะถูกนำไปใช้ในแผนงานด้านสาธารณสุข และแผนงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ นะครับกลุ่ม ค่ะ
กลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ผ่านหกแสนล้านตรงจุดนี้นะครับ
จะประกอบไปด้วย พี่น้องประชาชน ในส่วนของ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนกลุ่ม แรกเลยนะครับ ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพราะว่าเข้ามาเดือนสี่ย่างเดือนห้านะครับ ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรกำลังประสบเจอปัญหาเรื่องของภัยแล้ง นะครับค่ะค่ะ
กลุ่มเกษตรกรก็จะได้รับอานิสงส์นะครับจากมาตรการที่กำลังจะออกมาในเร็ววันนี้
รวมถึงเรื่องการสาธารณสุขทั้งหลายเรื่องของสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน
เรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกันนะครับไม่ให้ติดพิษโควิดตรงจุดนี้นะครับ
นี่คือในหมวดของหกแสนล้านแรกนะครับ ในหมวดที่สอง สี่แสนล้านนะครับ
จะถูกนำไปใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะครับผ่านทางเศรษฐกิจชุมชนผ่านเศรษฐกิจฐานรากนะครับนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเป้าประสงค์นะครับที่หนึ่งล้านล้านเนี่ยจะถูกไปใช้กับพี่น้องในทุกๆกลุ่มอย่างแน่นอน
เรียนถามอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้ช่วยคือตอนนี้สามารถบอกได้ไหมคะว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้เข้า
ดิฉันคิดว่าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณแปดล้านเก้าล้านคนในรอบนี้เนี่ยนะคะ
กลุ่มอื่นลักษณะของการเยียวยาอาจจะแตกต่างกันไป
แต่ทีนี้ในแง่ของการเมื่อคิดเป็นบรรทัศน์สุดท้ายแล้วแต่ละคนจะจะได้ออกมาเท่ากันไหมคะ ไม่ไม่ไม่
ไม่เท่ากันครับนะครับ อันนี้ต้องเรียนเลยว่า เรา มาตรการที่ถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับ
ก็จะมาช่วยดูแลว่าพี่น้องที่มีรายได้น้อยเราจะเข้า จะมีมาตรการอะไรในการเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็เม็ดเงินเท่าไหร่ที่ควรจะอัดฉีดเข้ามาเพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้เขาผ่านพ้นพิษวิกฤตตรงจุดนี้ได้นะครับ
เรียนถามจากลักษณะของกลุ่มแรกก่อนนะคะเอาวันนี้ที่เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะคะ
บางคนที่เอาล่ะคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะได้สิทธิ์นี้ถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าเป็นอย่างก็มีนักเรียนนักศึกษาจำนวนไม่น้อยที่ทำงานไปเรียนไปอย่างนี้นะคะ
แล้วพอเจอโควิดมันก็เจอผลกระทบไปตามตามกันหมดคำถามก็คือว่า
คือเคยมีคำอธิบายแล้วที่บอกว่าก็กยศไงเรื่องของค่าเทอมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่ประเด็นคือว่าเขามีสถานะนักเรียนนักศึกษาแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่หาเงินให้กับตัวเองเรียนได้ด้วย
และอาจจะเป็นกำลังหลักด้วยซ้ำไปให้กับพ่อแม่ คำถามคือทำไมคนกลุ่มนี้ถึงไม่ได้คะ
โอเคผมเข้าใจประเด็นนะครับคือ แน่นอนครับต้องยอมรับความจริงว่า
ในหนึ่งมาตรการเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศในตัวของมันเองได้นะครับนะ
เอาหลักกลับมาในประเด็น อาจจะมีนักเรียนนักศึกษาที่มีส่วนหนึ่งหลักที่มาทำงานพาร์ทไทม์
เพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ส่งตัวเองเรียน รวมถึง นำเงินที่เหลือนะครับนะไปช่วยเหลือครอบครัว
ตรงจุดนี้ต้องยอมรับครับว่ามาตรการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยไม่ได้เข้ามานับรวมในส่วนของนักเรียนนักศึกษานะครับ
ในการได้รับ ได้ได้รับสิทธิ์เหตุผลเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็ต้องขอความเห็นใจนิดนึงนะครับผ่านทางคุณจอมขวัญ
นะครับมาเป็นการคัดกรองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอนุมัติให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับเอ่อ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ควรจะได้นะครับ
เพราะว่าเขาเหล่านั้นอาจจะมีการทำพาร์ทไทม์นะครับอาจจะมีรายได้จริงเกิดขึ้นแต่เราไม่รู้เลยนะครับว่าคนที่มาร่วมลงทะเบียนในหมวดนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะทำงานพาร์ทไทม์ด้วยจริงๆหรือเปล่าและเขาจะมีรายได้เสริมจริงๆด้วยหรือเปล่า
เข้าใจ เข้าใจค่ะ เห็นภาพไหมครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นข้อจำกัดของระบบนะครับ
เขากรองยังไงเราตั้งข้อมูลเข้าไปยังไง
แม้กระทั่งบางอาชีพที่หลายคนเห็นใจนะคะ
อย่างคนที่ทำงานก่อสร้างมีแบบนี้ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นอาชีพที่ยังมีงานอยู่

เขาเป็นกลุ่มบุคคลที่น่าจะมีความลำบากที่สุด
หรือแม้กระทั่งลูกจ้างที่นายจ้าง

แต่ว่าให้เซ็นลาลาตามวันเท่าไหร่กี่วัน

เขาก็ไม่เข้าแต่เขาลำบากจริง
อันนี้คัดอย่างไรสักครู่ค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ

ทีนี้ยังยกตัวอย่างว่ามีกลุ่มมีกลุ่มการทำงานหนึ่ง

ก็คือคนที่เป็นพี่น้องทำงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ฉันเข้าใจว่าธุรกิจยังไปได้ต่อนะคะ
แต่ทีนี้มันมีแบ่งด้วยไหมคะ
ว่าบางคนเหมือนกับเป็นรับจ้าง
คือไม่ได้สังกัดบริษัทอย่างชัดเจนว่ามีงาน
เขาจ้างงานได้งานประจำนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นทำงานรับจ้าง
ปกติก็รับจ้างเพื่อที่จะไปทำก่อสร้าง

กลุ่มแบบนี้เข้าไหมคะที่จะได้รับ๕๐๐๖เดือน
ครับตอบตรงตอบสั้นเลยนะครับ

ไม่ตรงตามคุณสมบัติที่จะได้รับ เงินเยียวยา
โดยที่ ผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นเลยนะครับ
ไล่นะครับถึงสิบอาชีพที่จะไม่มีสิทธิ์ได้รับ
นะครับ เงินเยียวยานะครับผ่านมาตรการนี้นะครับ
อันแรกเลยคือมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เป็นผู้ว่างงานมาก่อนหน้านี้แล้ว

กลุ่มที่สามคือกลุ่มข้าราชการ
กลุ่มที่สี่คือพนักงานรัฐ
กลุ่มที่ห้าคือผู้ที่เกษียณอายุแล้วและรับบำนานอยู่
นะครับ กลุ่มที่หกคือนักเรียนนักศึกษา
กลุ่มที่เจ็ดคือเกษตรกร
กลุ่มที่แปดคือผู้ค้าขายผ่านออนไลน์
กลุ่มที่เก้าคือพนักงานรับจ้างก่อสร้าง
และกลุ่มสุดท้ายครับคือกลุ่มโปรแกรมเมอร์

รับจ้างก่อสร้างนิยามนี้คืออะไรคะ
รับจ้างก่อสร้าง ที่ที่เป็นผู้รับเหมา
หรือว่าเป็นพนักงานแรงงานในการในการมาใน
พนักงานแรงงานที่ไปที่ไปทำงานก่อสร้างรายวันนะครับนะครับ นะครับ อ่า
แล้วก็มายื่นมายื่นแสดงสิทธิ์ขอใช้สิทธิ์ตรงจุดนี้นะครับนะ

แปลว่าเขามีบริษัทสังกัดชัดเจนใช่ไหมคะ

มีงานไหนเราก็ไปมีงานไหนเราก็ไปอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าอย่างที่บอกครับอาชีพอาชีพอิสระนี้สามารถเข้าได้ครับ

แม้ว่าเราจะเรียกงานส่วนใหญ่ที่เขาทำเหมือนกันนะครับ
ว่าเป็นคนรับอะไรอะ
คนคนงานรับจ้างก่อสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่เขาก็ถือว่าเป็นหมวดอาชีพอิสระครับ
แต่แต่ทีนี้เวลาลงทะเบียนค่ะ

ส่วนใหญ่ที่รับจ้างอิสระเนี่ยคือรับจ้างก่อสร้าง
โอ้ ครับ เอ่อ ใช่ไหมคะ อันนี้ต้องอันนี้ต้องอยู่ที่เทคนิคคนลงทะเบียนด้วยป่ะคะ ใช่ใช่อันนี้มันต้องอยู่มันต้องอยู่มัน
มันต้องอยู่ที่เทคนิคในในในและเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคนิคแล้วนะครับ
นะฮะนะเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อรับไปรับไปเช็คตรงนี้ให้เพิ่มเติมดีกว่านะครับ
แต่ว่าที่ที่พูดมาเนี่ยคือเขาไม่ได้สังกัดในส่วนของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
เขาเป็นอาชีพอิสระใช่ไหมครับแล้วก็ใครจะมาจ้างเขาเขาก็พร้อมที่จะไป
ในตรงนี้ผมเข้าใจว่าเขาเป็นอาชีพอิสระนะครับไม่สังกัดบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้แต่ทีนี้ถ้าความเข้าใจของเขาคือว่าอ๋อก็ส่วนใหญ่เขาที่เขารับจ้างคือเขาไปก่อสร้างนั่นแหละ
อย่างนี้มันเท่ากับว่าถ้าสมมุติเขากรอกจริงแปลว่าเขาถูกตัดทิ้งถูกป่ะคะ
ใช่ถ้าเกิดเขากรอกว่าเป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยถูกตัดทิ้งใช่ครับ เอ ไอ จะไม่ผ่านระบบ อืมแล้วก็
กลั่นกรองของ เอ ไอ ครับ ค่ะเอาเอาแบบเร็วๆนะคะในกรณีของโอ้โหมันมีหลายอันมากเลย
คือในกรณีของคนที่
ในกรณีของคนที่จะอุทธรณ์เนี่ยรัฐกำหนดไว้แล้วว่าคืออุทธรณ์ไม่ได้

อย่างนี้สมมุติถ้าจอมขวัญนะคะรับเหมาก่อสร้าง

คือรับจ้างเป็นอิสระแต่ว่าส่วนใหญ่ไปก่อสร้าง
แล้วดันไปกรอกว่าตัวเองก่อสร้าง
จอมขวัญก็ไม่สามารถเดินไปบอกผู้ช่วยได้แล้วสิคะว่าอ๋อ
คือไม่รู้ว่าก็เลยกรอกไปตามจริงอย่างนี้
เออครับ
ก็อันอันนั้นเนี่ยคงคงเมื่อมันเข้าระบบไปแล้วนะครับ
เขาเหล่านั้นได้ลงทะเบียนสำเร็จนะฮะ
หรือว่าขาดคุณสมบัติเนี่ยและถูกตัดสิทธิ์ออกไป

ขออีกนิดนึงค่ะผู้ช่วยเอาแบบเร็วอีกนิดนึงค่ะ
จริงเวลาหมดแล้วคือว่าอย่างกรณีของคนที่ยังเป็นลูกจ้าง
พนักงานอยู่แต่ว่าบริษัทให้เซ็นเหมือนกับ
จะเรียกวันลาอะไรก็แล้วแต่แล้วคือเงินมันโดนตัดไปตามวันที่ทำงานจริงด้วย
คือคนอย่างนี้คือรับเงินน้อยลงจริงลำบากจริงก็ไม่เข้าถูกไหมคะ
คนที่ได้รับพิษโควิดนะครับและทำให้รายรับประจำลดน้อยลง
ไม่ว่าจะเป็นถูกตัดชั่วโมงและรายรับลดลง
หรือว่า บริษัทไม่เปิดนะครับปิดทำการไม่มีรายได้
ไม่ไม่ค่ะแต่แต่ถ้าเป็นแค่เหมือนกับลดวันทำงานและลดเงินไปตามวันทำงานด้วย
แล้วก็เป็นเซ็นเอกสารอะไรกันภายในนะคะหรือว่าเป็นคือเป็นการตัดลดรายได้นะคะ
แต่ว่ายังมีสังกัดอยู่บริษัทยังเปิดอยู่แต่ว่าอาจจะลดวันทำงานลงมาหรือใดก็แล้วแต่

เข้าข่ายนะครับเข้าข่ายนะครับอย่างที่ผมเรียนถ้าเกิดเขาสามารถชี้แจงได้ว่า
รายรับของเขาได้รับผลกระทบนะครับนะสามารถที่จะ เข้ามา ผ่านมาตรการนี้ได้ครับ อื ม
ผมพอจะมีเวลาสักหนึ่งนาทีไหมครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
เดี๋ยวนะคะท่านไม่มีแล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวดิฉันขอไม่เดี๋ยวดิฉันขอขอจีบท่านไว้อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ
เพราะเรียนเชื่อว่าในวันที่สองก็อาจจะยังมีประเด็นเดี๋ยวหลังรายการทีมงานคุยกับท่านผู้ช่วยต่อนะคะ
เดี๋ยวท่านถือสายรอก่อนตอนนี้เดี๋ยวขอบคุณ หน้าจอก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ได้ครับครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการนะคะอีกสักครู่
บันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ